สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีการสั่งให้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคซิกา
ในอำเภอนามนนะครับหลังจากที่พบผู้ป่วยยกครัวสี่คน
ขณะนี้ทั้งหมดอยู่ในความดูแลของแพทย์แล้วนะครับ
นายแพทย์พีระอารีรัฐสาธารณสุขจังหวัดกาลสิน
เปิดเผยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคซิกาว่าจะ
สำรวจล่าสุดพบพื้นที่บ้านโนนสามัคคีหมู่ห้าตำบลนามนอำเภอนามน
มีผู้ป่วยโรคซิกาแล้ว สี่ คนนะครับเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
ประกอบไปด้วยพ่อแม่แล้วก็ลูกอีกสองคนมีอาการไข้ขึ้นผื่นแล้วก็ตาแดง
ซึ่งสภาพแวดล้อมเต็มไปด้วยแหล่งเพาะพันธุยุงลาย
ขณะนี้ผู้ป่วยทั้งหมดอยู่ในความดูแลของแพทย์แล้ว
นอกจากนี้สาธารณสุขจังหวัดกาลสินได้สั่งตั้งศูนย์ปฏิบัติการ
ควบคุมโรคอำเภอนามนเป็นกรณีพิเศษ พร้อมกับส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่
พ่นยากำจัดยุงลายกำจัดแหล่งน้ำที่เสี่ยงเพาะพันธุยุงลาย
รวมทั้งตรวจสอบหญิงตั้งคันและเด็กเล็กในพื้นที่แต่ยังไม่พบผู้ป่วยเพิ่ม
จากนี้ยังให้ความรู้โรคซิกากับชาวบ้านได้ทราบแนวทางป้องกันโรค
ส่วนในระดับจังหวัดขณะนี้ได้เรียกประชุมทั้ง สิบแปด อำเภออย่างเร่งด่วน
เพื่อเฝ้าระวังแล้วก็คุมเข้มการเกิดโรคซิกาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ